ตอนนี้ดูเหมือนว่าน้ำมันเริ่มจะขึ้นมาแล้วไม่รู้ว่าจะสาเหตุจากอะไรล่ะ
แต่ว่าตอนนี้นักลงทุนก็ต้องรอดูเรื่องของความเสี่ยงด้วย
เพราะฉะนั้นมาอัปเดตเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดทุนกันหน่อยนะคะ
วันนี้พูดคุยกันกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์ และคุณดลนภัทรเย็นชัยสิทธิ์
ผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงในช่วงของครอบครัวบัวหลวง

ก่อนจะมาอัปเดตนะครับเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุน
แต่ว่าในภาพของตลาดหุ้นไทยนะครับในช่วง สาม วันที่ผ่านมา

จากการที่ทำไฮสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด จุดนะครับ
ณวันนี้ถือว่าเป็นจุดวัดใจเพราะว่าดัชนีลงมา หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จุด
ซึ่งตรงกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดเนี่ยนะครับหลายคนก็มองว่าเอ๊ะถ้ามันหลุดลงมาเนี่ย
ตรงนี้มันอาจจะลงไปต่อไหมแล้วก็ไปแถว พันห้าร้อย จุดหรือเปล่านะครับ
แต่โดยภาพรวมกระแสเงินเนี่ยก็ยังเป็นลักษณะของการเข้าต่อเนื่อง
แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามีการขายของนักทุนที่เป็นสถาบันนะครับ
ขายต่อเนื่องมาหลายวันนะครับเมื่อวานก็ขายไปทั้ง สี่พันห้าร้อย
ขณะที่ต่างชาติซื้อมาประมาณพันกว่านะครับ
แต่ก็จะเห็นว่าต่างชาติก็เป็นลักษณะการซื้อที่ลดลงนะครับ
ซึ่งโดยภาพรวมเนี่ยเดี๋ยวคงต้องมาดูเรื่องของประเด็นของเศรษฐกิจนะครับ
เดี๋ยวคงพี่นิดเข้ามาอัปเดตสักนิดหนึ่งว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างครับที่จะต้องจับตาในช่วงนี้ครับ
ครับก็ต้องบอกว่าตัวหัวใจที่หลายคนเนี่ยจับตามองที่สุดนะครับ
คณะกรรมการที่พิจารณาในเรื่องของนโยบายการเงินของสหรัฐ นะครับ
ทำไมหลายคนถึงจับตาเฝ้ามองว่าในเรื่องของรายงานตัวนี้จะเป็นยังไง
ก็เพราะว่านักลงทุนเนี่ยพยายามที่จะจับสัญญาณนะครับ
ตอนนี้การประชุมครั้งถัดไปเนี่ยคราวหน้าก็จะอยู่ประมาณช่วงเดือนกันยา นะครับ
เขาแววมาว่ายังไงบ้างครับพี่นิดเหมือนจะมองว่าขึ้นไหมฮะครั้งนี้
ก่อนหน้านั้นเนี่ยต้องบอกว่ามีสมาชิกเนี่ยนะครับ
แล้วก็บอกว่าอเมริกาเนี่ยพร้อมแล้วที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ
ก่อนหน้าที่รายงานการประชุมออกเนี่ยตลาดก็กังวลแล้วก็มีการขายนะครับ
เพราะว่าเขากลัวว่าดอกเบี้ยจะขึ้นในเดือนกันยายนนะครับ
พบว่าจริงแล้วเนี่ยสมาชิกของคณะกรรมการเนี่ยนะครับ
ที่นั่งกันอยู่เนี่ยเสียงแตก นะครับ
แล้วก็หลายคนบอกว่ามันมีความเสี่ยงนะ
หลายเรื่องเลยที่รออยู่ข้างหน้านะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลกระทบจากเบคซิต
ความไม่แน่นอนทางเชิงการเมืองของหลายประเทศนะครับ

ภาพเศรษฐกิจของญี่ปุ่นกับจีนเนี่ย
ที่ยังฟื้นตัวไม่แข็งแรงนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองเหมือนกับว่า
การประชุมในเดือนกันยายนเนี่ยที่จะถึงเนี่ยนะครับ
อาจจะไม่ต้องกังวลมากนัก
กับเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอาจจะไปมองกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะ
ก็คือช่วงคริสต์มัสนะครับ
อันนั้นก็อาจจะเป็นคนหวังว่าจะเห็นการขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ต้องยืนยันว่าถ้าดูจากมุมมองของของ partner เรา Morgan Stanley เนี่ยนะครับ
เขาก็มองว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ
แต่นี่ถ้าโยงกลับมาประเทศไทย นะครับ
อเมริกาขึ้นดอกเบี้ยหนึ่งครั้งหรือไม่ขึ้น
ผมคิดว่าอัตราดอกเบี้ยของบ้านเราก็ยังมีสิทธิ์นะครับ
ที่จะยืนในระดับปัจจุบันเนี่ยต่อไปจนถึงสิ้นปีไม่จำเป็นต้องขึ้น นะครับ
อันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มีผลต่อแนวความคิดการลงทุนแล้วก็ทิศทางตลาดหุ้นไทย
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นการขึ้นดอกเบี้ยนะครับในระยะสั้นเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อตลาดทุน
นะครับในเรื่องของจิตวิทยานะครับแล้วนี้
เดี๋ยวตอนช่วงนี้นะครับก็จะเห็นเรื่องของการประกาศผลประกอบการเนี่ยในช่วงไตรมาสที่สองเนี่ยนะครับ
ประกาศเกือบหมดแล้วจริงเรียกว่าหมดได้เลยดีกว่านะครับ
ตอนนี้ก็จะเห็นว่าบางบริษัทเนี่ยดีมากกว่าตลาดหรืออาจจะแย่กว่าที่คาดไว้
แต่โดยรวมเนี่ยนะครับตัวเลขน่าสนใจเพราะว่า ระบุสรุปตัวเลขออกมาแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าตัวเลขของไตรมาสสองปีนี้นะครับ ดีกว่าไตรมาสสองปีที่แล้วเติบโต ขึ้น นะครับ ครับ ครับใช่ โต ขึ้น
โดยกลุ่มที่ดูจะมีการเติบโตนะครับก็จะมีกลุ่มประกันนะครับซึ่งการสำรองนะครับเรื่องของหนี้ลดลงนะครับแล้วก็เรื่องของอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเติบโตของด้านตัวเล็กการท่องเที่ยวนะครับก็ยังปรับตัวสูงขึ้นนะครับก็มีหลายกลุ่มด้วยกันนะครับแล้วก็รวมถึงกลุ่มอาหารด้วยซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นว่าต้นทุนอาหาร
ปรับตัวสูงขึ้นหมดเลยอันนั้นก็จะเห็นว่าหุ้นกลุ่มอาหารเนี่ยก็จะมีการเติบโตก็เป็นผลดีกับบริษัทนะครับเวลาราคาสินค้าที่เขาขายเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับแต่ก็อาจจะเป็นผลกระทบกับเราผู้บริโภคนะครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อถ้ามองกันไปเนี่ยนะเวลานี้เนี่ยอาจจะยังไม่ต

ต้นเดือนที่ผ่านมานะครับราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณแถว สามสิบแปด สามสิบเก้า เหรียญ แต่เป็นการปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับสองสัปดาห์ติดกันนะครับก็ตอนนี้อยู่ประมาณสี่สิบเจ็ดเหรียญ นะครับซึ่งกรอบด้านบนเนี่ยอยู่ประมาณแถวห้าสิบกับห้าสิบสอง แต่ปัจจัยหนึ่งที่ราคาน้ำมันขึ้นตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของสต็อกน้ำมันที่ลดลงนะครับกับการทีครับครับ ครับครับอืม ครับครับ่คาดว่า

นะครับ อันที่สองเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของ ด้านตัว
ผู้ผลิตผู้เล่นของตลาดน้ำมันในสหรัฐ
ถ้าสมมุติราคาน้ำมันขึ้นมาดีเขาก็กลับมาขุดกันใหม่
นะครับอันนี้ก็เลยมีทำให้ ในเรื่องของราคาน้ำมันณเวลานี้เนี่ย
ก็ค่อนข้างผันผวนแถวๆ สี่สิบห้า เหรียญถึง ห้าสิบ เหรียญครับ
อาจจะยังเข้าต่อเนื่องแต่เริ่มมีอัตราส่วนน้อยลง

ในขณะที่ค่าเงินบาทนั้นก็เป็นลักษณะการแข็งค่า
แต่ถ้าวันหนึ่งเป็นลักษณะของการอ่อนค่า

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนื่องจากผลประกอบการที่เราเชื่อว่าที่มันปรับตัวดีขึ้นนะครับ
กรอบ พันห้าร้อย จุดนะครับก็น่าจะเป็นกรอบแนวรับที่สำคัญ
โดยทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยผู้ลงทุนอาจจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิด
แล้วก็ณวันนี้ผลประกอบการของไตรมาสสองก็ประกาศออกมาหมดแล้วนะครับ
แล้วก็ที่เราจะติดตามนิดหน่อยก็คือเรื่องของการประกาศปันผล
ซึ่งหลายบริษัทก็ประกาศปันผลออกมาเพราะฉะนั้นเมื่อปันผลเสร็จแล้ว
ราคาอาจจะมีการพักตัวได้นั้นนักลงทุนก็คงต้องติดตามนะครับ
ก็สำหรับวันนี้ขอ ลาเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ
ส่งต่อให้คุณ มิ้นนะครับ สวัสดีครับ ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณชัยพรกับคุณดนพัฒน์นะคะ
ก็มาเป็นครอบครัวบัวหลวงกับเราแบบนี้ทุกเช้าเลย